จากเรื่องเรือมาดูเรื่องรถกันบ้างครับที่ปราจีนบุรีเนี่ยตำรวจสายตรวจสภกบินบุรีก็ออกตรวจ
ทีนี้ไปเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่ง เรียกเลยขอตรวจค้นหน่อย ค่ะ
เขาก็จอดให้ตรวจค้นนะแต่ระหว่างที่ตำรวจกำลังดูอยู่มีอะไรอยู่
ผู้ต้องสงสัยบึงหนีไปเลยฮะตำรวจต้องใช้วิธียิงยางเลย
รถยางแตกแล้วใกล้ถึงทางหลวงแล้ว ขอวันเด็ดไปสืบสวนกับไอ้นั่นมาช่วยกันหน่อย อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ชนต้นกัน เฮ้ยแตกแล้ว
นี่แหละครับ
รถตำรวจทางหลวงเนี่ยไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดเลยนะคุณผู้ชมฮะ

ที่เห็นมืดๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะเพิ่งจะเกิดขึ้นตีสามที่ผ่านมานะ ตำรวจสายตรวจสภ.โอ้ กบินบุรี
ทีแรกเนี่ยออกตรวจแถวปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีที่ปราจีน
ไปเจอกระบะคันนี้ แล้วมีผู้ชายสามคนท่าทีมีพิรุธขอตรวจค้นหน่อย
แล้วตอนเจ้าหน้าที่ตรวจค้นผู้ต้องสงสัยเนี่ยฉวยโอกาสขับหนีครับก็เลยประสานตำรวจทางหลวงไล่ล่าไป
นำมาซึ่งภาพนี้เลยครับตามไปติดๆคนร้ายใช้ความชำนาญพื้นที่ขับหลบหนี
ไปตามถนนสายสุวรรณสอนสามสิบสามไปเจอตำรวจอีกชุดหนึ่งที่ดักรออยู่
แล้วก็เอารถมาขวางถนนไว้เลย คนร้ายมันยอมเหรอมันไม่ยอมครับมัน
พุ่งชนจนรถตำรวจเนี่ยเสียหายไป สุดท้ายตำรวจใช้วิธียิงยางล้อรถครับ
เพื่อจะหยุดรถคนร้ายจนยางล้อหลังขวาเนี่ยแตก ยังไม่สิ้นฤทธิ์นะไม่ยอมง่ายๆ
ฝืนขับหนีมาอย่างไม่คิดชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะแล้วไปขับย้อนสอนด้วย
ช่วงหน้าสนามกอล์ฟกบินบุรีผ่านหน้าสถานีตำรวจทางหลวงมุ่งหน้ากบินบุรี
สุดท้ายคนร้ายเนี่ยจะเลี้ยวรถเข้าถนนทางเข้าหมู่บ้านบ้านหนองคล้อครับอำเภอกบินบุรี
บทสรุปมาถึงแล้วคุณผู้ชมฮะ สุดท้ายรถของผู้ต้องหาเนี่ยไปเสียหลักนี่
แหกโค้งลงข้างทางเลย ไอ้สามคนบนรถก็เลยโดนรวบไปหมดเลย
พร้อมกับยาบ้าอีกเจ็ดถุงจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าเม็ด รวมเวลาไล่ล่ากว่าหนึ่งชั่วโมงครับ
ระยะระยะทางกว่าสิบกิโลเมตรในพื้นที่สี่ตำบลเลยนะ
คือตำบลเมืองเก่านาแขมนนทรีย์แล้วก็วังดาน
ผู้ต้องหาสามคนที่รวบมาได้คือวิทูลอายุสี่สิบสามปีอันนี้เป็นคนขับ
มีธนงศักดิ์หรือว่าต้นอายุสามสิบห้าปีแล้วก็ในวันหรือโอกอายุสี่สิบเอ็ดปี
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี
ข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายเสพ
แล้วก็มีข้อหาขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
นี่ครับผลงานของตำรวจกบินบุรี
แล้วก็ตำรวจทางหลวงด้วยฮะสุดยอดจริงๆ